วงการฟุตซอลไทยหลังจากการไปของปูปิสนะครับ
บิ๊กปอมคุณอดีศักดิเบนจสิริวัล
อุปนายกแล้วก็ประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติของสมาคมก็
ได้ตั้งทางโค้ชหมีรักพลสายเนธงาม

ก็เข้ามาคุมทีมโดยมีคาลอสเซซ่านูเนสกาโก
จากสโมสร ชนบุรีเป็นที่ปรึกษาด้านเทคนิคแล้วก็การวิเคราะห์
แล้วก็มีโค้ดโดมอุดมทวีสุกเป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนด้วยนะครับ

ป๋องก็บอกว่าสาเหตุที่เลือกทางโค้ชหมี
เนื่องจากเรียนรู้วิธีการทำงานกับปูปิสมานานกว่าสิบปี
มีประสบการณ์อนาชาติรู้จักนักฟุตซอลไทย

เดินทางไปแข่งโอลิปิกเกมที่ญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมานำโดยกีฬาวินเซิร์ฟกับกีฬาเรือใบ
วินเซิร์ฟก็มีสิริพรแก้วดวงงามครับ
กับทางนัทธพงศ์โพนพรัช

ซึ่งนักกีฬาชุดใหญ่จะเดินทางไปญี่ปุ่นในช่วงดึก
ของวันศุกร์ที่สิบหกกรกฎาคมนี้ครับ
เจ็ดชนิดกีฬามีมวยสากล

ยิงเป้าบินแล้วก็ยิงปืนครับ